นายนรนาถเมืองแสนนายอำเภอเขาย้อย
แถลงจัดงานลานวัฒนธรรมอำเภอเขาย้อย
ตอนเยือนถิ่นไทยทรงดำ

ชื่นชมศิลปะสกุลช่าง
เสน่ห์มนต์ขลังเมืองสามลาว
โดยการสนับสนุนจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรี

ที่จะจัดขึ้นณวัดหนองปรงที่อำเภอเขาย้อย
เพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตวิถีชุมชน
และของดีอำเภอเขาย้อยให้เป็นที่รู้จัก
ส่งเสริมอนุรักษ์และกระตุ้นเศรษฐกิจ
ภายในงานมีการแสดงวิถีชีวิตประเพณีวัฒนชุมชนวัฒนธรรมชุมชน
และการเสนอของดีอาหารประจำประจำถิ่นจากสภาวัฒนธรรมตำบลเขาย้อยหกแห่ง
ซุ้มอาหารประจำถิ่น หก หมู่บ้าน
งานจักสานไม้กวาดจากก้านมะพร้าว
ผลิตภัณฑ์จากผ้าขาวม้าและเปรยวน
การแสดงพื้นบ้าน การแสดงไทยพวน
การแสดงละครประเพณีไทยทรงดำตอนแต่งงาน
และการประกวดนางสาวไทยทรงดำ
โดยขอเชิญเที่ยวงานได้ตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบ เมษายนนี้
ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป